จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายฝนใช่ไหมคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่จังหวัดพยาวเขาได้เฮ
เพราะว่าหลังจากฝนเนี่ยตกติดต่อกันลงมาหลายวัน
ออกจากบ้านไปไปหาเงินหาทองกันค่ะ
หาเงินหาทองที่ว่าคือออกไปจับปูนาค่ะคุณ
ช่วงนี้ปูนานออกมาเยอะ แล้วจะบอกเลยว่ามันเป็นแบบเม จริงจริง
ชาวนาในชุมชนบ้านทุ่มท่าตะบนท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาก็พลิกวิกฤตตรงนี้ค่ะให้เป็นโอกาสออกไปจับปูนาขายซะเลย
หนึ่งในชาวบ้านที่ทีมตลอดข่าวของเราตามไป
ก็คือคุณสุชาติแสวงงามเขาออกไปจับปูนากับเพื่อนนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าจะใช้เวลาว่างในช่วงเช้ากับหลังเลิกงานนะ
ออกไปเก็บปูนี่คุณดูตัวใหญ่มาก
เกือบเท่าฝ่ามือจริงผมจะบอกว่าปูเนี่ยมันใหญ่มาก

อุปกรณ์นะคะเขาจะใช้อุปกรณ์ดักจับเอาไว้กลางทุ่งนาท้ายบ้าน
พอจับมาแล้วจะต้องเอามาคัดแยกไซส์แยกขนาด
แล้วก็ขายตามออเดอร์อีกทีหนึ่ง โอ้ยุบยับเลยน้องใบ
โหเยอะจริงจะบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจับปูนาขายได้วันละห้าถึงสิบกิโลกรัม
เยอะนะเป็นสิบกิโลอะเนื่องจากว่าช่วงนี้บริเวณทุ่งนาปูนามันเยอะค่ะ
แล้วก็ราคาดีด้วยถ้าตัวเล็กจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
ตัวใหญ่ถ้าเป็นรวมนะตัวผู้ตัวเมียจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาท
ส่วนตัวผู้ล้วนเนี่ยนะคะกิโลกรัมละห้าสิบบาท
และก้ามปูอะ มีก้ามปูขายด้วยราคาอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท แยกมากเลยเหมือนปู เอามีก้ามปูอย่างเดียวนะโอ้โห
ตัวใหญ่เลยอะ อันนี้ถ้าตัวน้อยเนี่ยประมาณนี้ผมกินเป็นประจำแหละหลายร้านเขาใช้กัน

แบบนี้ทอดกรอบน่าจะดีนะคุณชิสาใช่ไหมแต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยไปดองเลยดองดองเค็มยำก็ได้
ยำปูนาอร่อยมากเลยคุณคือเพิ่งเคยกินยำปูนาที่มันมันคือมันมันอะแล้วมันหอมอะ
อร่อยมากเลยคือเข้าใจแล้วบางคนเขาเอามันปูไปคลุกข้าว
ไปทำแบบอ่องมันปูอะไรอย่างนี้ทางภาคเหนือใช่ไหมล่ะ
ก็เรียกได้ว่าสร้างรายได้จากการจับปูขายนะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าชาวบ้านเขาจะเอาปูไปประกอบอาหาร
ถ้าปูตัวเล็กจะไปทำน้ำปูภาคเหนือน้ำปูใช่ไหม
แล้วตัวใหญ่ก็เอาไปขายอะไรแบบนี้ส่วนกล้ามปูไปต้มแล้วก็ไปขาย
ก็สร้างรายได้ได้หมดเลยนะคะช่วงนี้ชาวนาถึงแม้ว่าฝนตกน้ำท่วม
ก็อาจจะได้รายได้จากการจับปูนาขายแบบนี้

โอ้ยดีจังเลยนกกี้
นุกกี้ช่างภาพในสตูดิโออยากไปจับปูที่พะเยาอีกไหม
อะไรนะอ่ากล้องนี้กล้องนี้กลับมากล้องนี้เดี๋ยวให้เขาตอบหน่อย กล้องสองนะกล้อง สองนะ ตัดมาหน่อยสิเขาจะ กล้องคุณชนะกล้องคุณชนะ
ได้ตอบผมหน่อยได้ว่าเออยังไงนุ๊กกี้ไป
พยาวไปจับปูอีกไหม บ้านแตกอีกแล้ว บ้านแตกอีกแล้ว ไปไปไปไป
คุณชวนก็ไปสิแหม ก็ต้องไปกับคุณนั่นแหละจะไปกับ